มาถึงเรื่องที่เราก็อยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อว่าน้ำปัสสาวะนั้นรักษาโรคร้ายได้จริงๆ
ค่ะมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาค่ะบอกว่าเคยเป็นตาแดงเอาน้ำปัสสาวะหยอดตาแดงหาย
ส่งมาหน้าจอเรานี่แหละเพิ่งอ่านอยู่เมื่อกี้นี่เอง
แล้วก็มีการดื่มบ้างเอาไปหยอดตาบ้างบอกว่ามันรักษาโรคได้จริงนะมันเป็นแบบยาครอบจักรวาลทาหน้าสิวก็หายดื่มโรคก็หายทาตามันก็หายแดงหายปวด
มีคนเชื่ออย่างนั้นจริงคุณผู้ชมทางด้านของประธานจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเขายืนยันว่ามันรักษาโรคร้ายได้
แต่ว่าคุณผู้ชมต้องฟังความรอบด้านนะหมอแหลปแพนด้าเขาออกมาต้านบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยปัสสาวะมันมีแร่ธาตุประโยชน์เนี่ยน้อยนะน้อยมากเมื่อเทียบกับอาหารที่เรากินน่ะมันเทียบไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยโลกออนไลน์โลกโซเชียลเขามีการแชร์โพสต์ของสมาชิกเพจ เฟซบุ๊ก
เขาใช้ชื่อกลุ่มว่า มหัศจรรย์น้ำปัสสาวะยาดีที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของการนำน้ำปัสสาวะเนี่ยไปหยอดตาอาบน้ำด้วยและบอกว่ามารักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆได้จริง
ซึ่งความรู้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเขาได้มาจากการที่เขาไปเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมที่จังหวัดราชบุรี
เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ออกไปโอ้โหตอนนี้นะในโซเชียลก็ถกเถียงกัน
บางคนเขาบอกว่าเขาเคยกินเคยทาเคยใช้แล้วมันก็หาย
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นการขับถ่ายของเสีย
ไม่ใช่หรือนะฮะก็มีการเถียงกันนะฮะ
ตอนนี้ก็มีการถกเถียงกันอยู่ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย
การดื่มน้ำปัสสาวะเนี่ยมันรักษาโรคได้จริงหรือ
นะฮะทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปหาคำตอบ
ลงไปยังศูนย์สุขภาพพึ่งตนสวนป่านาบุญเก้า
อยู่ที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่เดินทางไปเลยครับไปพบกับนายใจเพชรกล้าจน
หรือว่าคนรู้จักกันในนามของหมอเขียว
หมอเขียวคนนี้เขาเป็นประธานจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม
ไปถามซิว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
การดื่มน้ำปัสสาวะเนี่ยมันรักษาโรคได้จริงหรือเปล่า
หมอเขียวเขาบอกแบบนี้

หมอเขียวยืนยันบอกว่ามีการวิจัยแล้ว
ทดสอบทดลองด้วยตัวเขาเองแล้วเนี่ย
ช่วงนั้นหมอเขียวเขาป่วยเป็นโรคไข้รากสัตว์ใหญ่ครับคุณผู้ชม

ก็เลยเอาน้ำปัสสาวะตัวเองมากินมาดื่ม
เขาบอกว่าแรกเนี่ยมันก็ฝืนใจนะ
ในการจะดื่มปัสสาวะตัวเองเพราะมันมีกลิ่นใช่ไหม
มันมีกลิ่นมีสีมันน่ารังเกียจเขาบอกอย่างนั้น

ก็เลยลองเอาน้ำปัสสาวะใส่แก้วก่อน
กั้นใจยกดื่มเอือกเดียวเข้าไป
ปรากฏว่าเขาบอกว่าอาการมันดีขึ้น
เออมันดีขึ้นค่อยหายโดยที่ไม่ได้ใช้ยาแผนปัจจุบันเลยครับ
แล้วก็เลือกวิธีการกินเพื่อปรับสมดุลร่างกาย
โดยการกินมังเซวิรัติแล้วก็ปฏิบัติธรรมรักษาศีลกันไปนะครับ
ประโยชน์ของปัสสาวะหมอเขียวบอกว่าไม่ใช่แค่กินนะ
หยอดตาก็หาย ฉีดหน้าก็ได้ ดีท็อกก็ได้ หยอดหูก็ได้
หมอเขียวบอกว่ามันเหมือนเป็นยาสิ่งวิเศษเป็นยาครอบจักรวาลที่ช่วยให้หายจากโรคและอาการป่วยทั้งหมดทั้งมวลได้นะครับ
ส่วนวิธีการดื่มเขาบอกว่ามันมีหลายวิธีนะฮะ
ดื่มแบบสดเลยก็ได้คือออกมาแล้วก็ดื่มเลย
หรือว่าคุณจะใส่ขวดเก็บเอาไว้ไปหมักกับผลไม้สมุนไพรล้วนแล้วแต่เป็นยาทั้งสิ้นเลย
ไปฟังเสียงของหมอเขียวกันหน่อยนะฮะ
วิจัยของเราเองก็มีของต่างประเทศก็มี
มีงานวิจัยรองรับอย่างนี้เป็นต้นนะ
แล้วเราก็พบประสิทธิภาพที่มหัศจรรย์ว่าโรคทุกโรคมันก็ลดลงได้อย่างมหัศจรรย์
ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะบอกว่าเป็นประโยชน์ดีคนที่เคยใช้นะ
จะบอกเป็นประโยชน์ดีนะ
แต่ถ้าไปถามคนที่ไม่เคยใช้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะบอกเป็นโทษไม่ดีน่ารังเกียจเป็นโทษเป็นภัย
ทั้งนั้นแหละเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นแหละ
แล้วถามว่าใครรู้จริงกับใครไม่รู้จริง

คนหนึ่งไม่เคยใช้เลยคิดเอาเดาเอา
น้ำปัสสาวะมีธาตุที่ถูกกันที่เขาจะใช้ประโยชน์เมื่อจะเอาไปบำรุงเขาเอาไปบำรุง
เมื่อจะใช้เป็นวัคซีนเขาก็เลือกเอาไปใช้วัคซีนเพื่อที่จะแก้ปัญหา
และความมหัศจรรย์ของเขาจึงจึงเหมือนครอบจักรวาล
สิ่งเหล่านี้เราทำให้คนไม่เชื่อ ใช่ไหมมันมันมันเวอร์ ใช่ไหม ดูแล้วเวอร์อะ
แต่จริงๆยังมีเรื่องเวอร์กว่านี้อีกเยอะนะ มาศึกษาดีๆ จะมีเรื่องเวอร์กว่านี้อีกเยอะ
มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะเหมือนกัน ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมนะคะส่งมาได้เรื่อยเลย
เราอยากรู้นะว่าคุณผู้ชมคิดยังไงเชื่อไม่เชื่อเคยลองไหม
ท่านเคยดื่มมาแล้วแล้วส่งมาบอกตอนตอนท้องใกล้คลอดก็ดื่มน้ำปัสสาวะออกมานะฮะ
ทีนี้เราไปถามคนหนึ่งเขาคือคุณหมูอายุห้าสิบหกปีก็เป็นหนึ่งในในประชาชนที่ไปไปรวมกลุ่มกันกับกลุ่มแพทย์ทางเลือกกลุ่มนี้กลุ่มหมอเขียวเนี่ยนะฮะกับแนวทางของแพทย์วิถีธรรมเขาบอกว่าคือตัวเขาเองเนี่ยเคยป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกับหมอที่เป็นหมอแผนปัจจุบันอันนี้คุณหมูนะฮะ สามปีกว่า ไม่ดีขึ้นเลยมะเร็งยังคงเป็นอยู่ไม่หายถอดใจแล้ว นะแต่ว่าหลังจากที่เขาได้พบแนวทาง
การปฏิบัติตนกับแพทย์วิถีธรรม ก็เลยมีการทดลองดื่มน้ำปัสสาวะไปด้วยทำให้อาการป่วยของเขาคือโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาบอกว่ามันหายไป นะฮะจนตอนนี้ ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้แล้วยึดแนวทางนี้มาเป็นสิบปีแล้ค่ะ วครับ
ทาเป็นต้องใช้เวลานะคะเหมือนเราทาครีมอะค่ะ
ก็ทาทาแล้วก็มันก็หายคันนะคะ
หายคันแล้วไอ้ผิวที่ว่ามันไม่เหมือนยาเคมีนะ
คือผิวมันจะเรียบลื่นแล้วก็แบบเหมือนมันดีเหมือนมันบำรุงผิวด้วย
ไม่มีเสียงเลยเสียงเสียงหายไป
ก็เราจะใช้รักษาตัวเวลาที่เราไม่สบาย
ก็คือวันนั้นก็คือดื่มดื่มก็ทำให้เราไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเสียงมา
แต่คนอื่นทักว่าเอ้าพี่เสียงมาแล้วนี่
อันนี้ก็เป็นคนที่เขามีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนี้เลย

ก็เขากินแล้วเขาหายก็เชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ขณะที่ฟังอีกความอีกด้านหนึ่งหน่อยละกัน
หมอแหลปแพนด้าหรือว่านายภาคภูมิเดชหัสดินนะครับ
เป็นนักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังเหมือนกัน

ออกมาโพสต์คลิปและข้อความผ่านเพจเป็นอุทาหรณ์เป็นสิ่งเตือนใจ

การดื่มหรือนำน้ำปัสสาวะมาทาที่หน้าเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เพราะหากนำปัสสาวะมาสกัดจริงแล้วพบว่าแร่ธาตุที่มีอยู่เนี่ยเป็นประโยชน์เพียงน้อยนิด
ไม่ได้มีประโยชน์เทียบเท่ากับอาหารคำเดียวที่เรากินเข้าไปเลยคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงของหมอแหลปหน่อยนะฮะ
น้ำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยูเรีย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุอื่นๆอีก สองจุดห้า
โอเคมันมีเยอะมากเลยครับ มันมีโซเดียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมอะไรต่างๆ
ที่ถ้าสกัดออกมาทีละตัวเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่เชื่อไหมครับว่ามันน้อยมากน้อยกว่าในอาหาร ที่เรากินเข้าไปอะครับคำเดียวซะอีก
ทำให้ผิวหน้ารู้สึกนุ่ม แต่ครีมถูกๆครีมกากๆยังมียูเรียเยอะกว่านั้นเลยครับ
ยังมีสารที่เป็นประโยชน์เยอะกว่านั้นครับเราจะไปเอาเยี่ยวมาทาทำไม
มีทั้งเลือดปนมั่งมีทั้งแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆยุบยับเอามาเพาะเชื้อเจอเชื้อเต็มไปหมด
เราเอามาใส่แผล บางคนว่าเออทำไมเลือดหยุดไหลพอใส่แล้วไม่ใส่ก็หยุดไหล
เพราะว่าร่างกายมีกระบวนการในการห้ามเลือดอยู่แล้วครับทำไมมันถึงอยู่ได้
ก็เพราะว่ามันไม่ได้มีโทษร้ายแรง แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ที่ชัดเจนนะครับ
มันก็เลยยังอยู่ได้ขอเถอะนะครับ เลิกนะครับ
มีมุกตอนท้ายนึกว่าจะดื่มจริงอย่างที่หมอแหลปบอกว่ามันไม่ได้มีโทษร้ายแรง
มันทำให้คนดื่มก็ยังอยู่ได้ต่อไปไม่ใช่หมายความว่าดื่มแล้วมันจะเป็นอะไรไปนะฮะ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีประโยชน์แบบมากมายขนาดนั้นอันนี้เป็นหมอแหลปบอก
แหลปบอกว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งมีคนที่ติดตามหมอแหลปอยู่ส่งข้อความมาหา
เป็นข้อความหนึ่งน่าสนใจมากเขาบอกว่ามีลูกคนหนึ่งเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยไปเข้าค่ายกับหมอคนหนึ่ง
แล้วตัวลูกอึดอัดมากเพราะแม่ยกย่องหมอคนนั้นว่าเป็นสัตบุรุษ
มีหลักจิตวิทยาจนแม่เชื่อมเรื่องของการดื่มน้ำปัสสาวะมาก
ค่ะแล้วแม่เขาก็ดื่มถึงขนาดเอามาทาหน้าเลยนะจนลูกแบบ อึดอัดอะ
ที่เห็นแม่เอาน้ำปัสสาวะมาทาใบหน้าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีให้แม่แบบ
เลิกอะไรแบบนั้น นะฮะคุณหมอก็ตอบไปนะครับทีนี้นอกจากเรื่องที่หมอแหลปออกมาโพสต์ ค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าการดื่มน้ำปัสสาวะของตัวเองใช่ว่าจะปลอดภัยหรือว่ารักษาโรคได้
เนื่องจากปัสสาวะนั้นคือของเสียที่ถูกขับออกมาจากร่างกายของมนุษย์
โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคไตหรือโรคหัวใจ
ปัสสาวะจะถูกขับออกมาปะปนกับเชื้อโรคเหล่านั้น

นั่นหมายความว่าเราพยายามที่จะยัดเยียดของเสียที่ถูกกรองออกมาจากร่างกาย

ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ผลดี

ยังไม่มีการยืนยันหรือว่างานวิจัยทางการแพทย์ว่าน้ำปัสสาวะ
มีประโยชน์ต่อร่างกายหรือว่ารักษาโรคต่างให้หายขาดได้
แต่ว่าสำหรับหมอเขียวหรือว่าคุณใจเพชรแล้ว
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์ทางเลือกวิถีธรรมก็จบมา

ปริญญาเอกครับเป็นดรสาขาสาธารณสุขชุมชนจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ศรีสเกต
จบมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
แล้วเป็นบุคคลที่เผยแพร่ความรู้ด้วยแพทย์ทางเลือกควบคู่ไปกับการปฏิบัติธรรม
แล้วทำแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว
คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าปัสสาวะใครปัสสาวะมันใครอยากดื่มเลย

เขาจะตั้งเอาไว้ให้ตกตะกอนก่อนอะไรแบบนี้แล้วเขาก็ดื่ม
แต่ที่อ่านข้อความส่วนใหญ่คือเป็นตาแดงแล้วหยอดไปแล้วมันหาย